ดูเรื่องของหัวขโมยขี้เซารายหนึ่งหน่อยนะคะ
เข้าไปล้วงคองูเห่า
คำว่าล้วงคองูเห่าก็คือไปงัดบ้านของตำรวจ
และนอกจากนี้น่าจะถูกพิษงูเห่าด้วย
เพราะงัดบ้านเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วยังไม่ทันได้ทรัพย์สินเลยค่ะ
บอกว่าง่วงง่วงแล้วก็นอนเลยเปิดแอร์นอน
แอร์ชำ หลับยาวตำรวจมาปลุกสิคะทีนี้สบายเลย
เข้าไปนอนในห้องลูกสาวเฉยเลย นิ่ง นิ่งมาก
ตื่นมายังงวงเงียอยู่เลยงง

บ้านที่คุณไปงัดไงคะคุณขโมยค่ะ

เป็นบ้านของดาบตำรวจศักดาเจียมประเสริฐ
ตำรวจสพวิเชียนบุรี
เล่าว่าพอตื่นนอนขึ้นมาตอนเช้าอย่างแรกที่สังเกตเลยสังเกตว่าแอร์ห้องของลูกสาวมันเปิดอยู่
ลูกสาวไม่อยู่เนี่ยไปต่างจังหวัดแอร์จะเปิดได้ไงก็เลยย่องไปดูที่หน้าต่างค่ะ
มีคนนอนห่มผ้าหลับสนิทเลยอยู่บนที่นอนลูกสาวก็เลยอ้าวตำรวจจะโทรแจ้งตำรวจตัวเองก็เป็นตำรวจ
ก็เลยโทรแจ้งเพื่อนตำรวจให้มาช่วยจับกลุ่มและควบคุมตัวคนร้ายเอาไปดำเนินคดีนะคะ
จากการสอบสวนทราบว่าคนร้ายชื่อวนายอาทิตย์กินขุนทศอายุ ยี่สิบสอง ปีเป็นชาวเพชรบูรณ์นี่แหละ
ให้การว่าช่วงประมาณตีสองตระเวนออกงัดบ้านไปหลายหลังเลยแต่งัดไม่ได้จนกระทั่งมาที่บ้านของดาบเนี่ยงัดได้
เข้าไปจุดแรกก็คือห้องนอนแต่รู้สึกง่วงนอนก็เลยเปิดแอร์กะว่าจะงีบ ค่ะ
กะว่าจะงีบนิดนึงให้มันหายง่วงแต่ตะเลิศค่ะตะเลิศถึงขั้นเช้าอะค่ะ
เจ้าของบ้านมาปลุกและตำรวจก็พาไปสถานีตำรวจเรียบร้อยค่ะเอานั่งนั่งงงอยู่เลยนะคะ
พนักงานสอบสวนค่ะได้สอบปากคำนายอาทิตย์ยังคงให้การวกไปวนมานะ
เขาบอกว่าเขาไม่รู้ว่าตัวเองมาก่อเหตุได้ยังไงแต่มันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะเป็นความผิดแล้วนะคะ
เอาตัวฝากขังเรียบร้อยนะคะสอบถามภรรยาของเจ้าของบ้านนะ
บอกว่าคนร้ายขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาแล้วก็เข้าไปจอดไว้ภายในบ้าน
ตัวเองกับดาบศักดาเนี่ยหลับอยู่ไม่ได้ล็อกกุญแจ
หลังจากนั้นนะคะคนร้ายน่าจะใช้มือดันมุ้งลวดมุ้งลวดมันดันได้นะ
ลองเอามือไปดันดูนะระวังด้วยนะคะดันดันเข้าไปแล้วล้วงไปเปิดลักษณะลูกลูกบิดนะคะ
แล้วก็เข้าไปในบ้านได้อย่างสบายน่าจะคิดว่าไม่มีใครอยู่บ้าน
หัวขโมยก็เลยเปิดแอร์หลับแบบนี้นะคะ
เจ้าของบ้านเขาบอกว่าหลังจากนี้จะให้ช่างมาทำประตูหน้าบ้านใหม่
และตัวเองจะต้องระวังก็คือการล็อกบ้านจะต้องล็อกทุกครั้งไม่เผลอหลับ
ก่อนนอนต้องล็อกนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นอีก
ครั้งนี้ถือว่าเคราะห์ดี นะแต่ว่าครั้งต่อไปนะคะ ค่ะ
จัดการบ้านให้เรียบร้อยโดยเฉพาะประตูบ้านต้องล็อกก่อนนอนค่ะ